ท่านผู้ชมครับวันนี้การแสดงออกเชิงสัญลักษณ์อย่างหนึ่งของกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ย
ก็ได้เริ่มไปแล้วนะครับดำเนินการไปแล้วนะครับ
หนึ่งอย่างหนึ่งกิจกรรมด้วยกันนะครับเดี๋ยวไปดูภาพนะฮะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยทางกลุ่มผู้ชุมนุมบอกว่าจะมีการปักหมุด
นะฮะปักหมุดคณะราษฎรนะฮะหรือว่าคณะราษฎรนะถ้าเรียกสั้นๆเนี่ยนะครับ
เป็นหมุดอันใหม่นะฮะ แต่ไม่ได้บอกว่าจะปักที่ไหนนะครับ
ตกลงใช้พื้นที่ตรงจุดที่เป็นเวทีชุมนุมนั่นแหละ ใช่ฮะ ด้านหน้าเลย
คือก่อนที่จะปักหมุดตรงนี้นะครับทุกผู้ชมครับเขาได้เอาเต็นต์เนี่ย
มาคลุมเอาไว้ก่อนที่ด้านหน้าเวที หลังจากสักประมาณตีสองกว่า ค่ะ
ตีสามเมื่อคืนนี้ที่มีการ ปิดเวทีหลังจากปราศัยกันไป
เพื่อให้ผู้ชุมนุมได้พักผ่อนแล้วรอกิจกรรมตอนเช้าเนี่ย ก็มีการเปิดเต็นท์นะฮะ
ประมาณหกนาฬิกาสามสิบเก้านาที แล้วก็พบว่ามีการขุดหลุมเอาไว้แล้วนะครับ ครับ
แล้วก็เอาหมุดอันเนี้ยมาปักลงไป ครับ ครับ ค่ะ สีทองทองก็เป็นแผ่นโลหะนะฮะ
นะครับกลมแล้วก็วางไว้ที่ช่องที่เขาเตรียมเอาไว้
ก็ถือว่าเป็น big surprise เหมือนกัน เพราะว่าก็ยังไม่ได้มีการคาดการณ์ว่าจะมีกิจกรรมตรงนี้เนี่ย
เกิดขึ้นในช่วงเช้าของวันนี้นะคะซึ่งตอนนี้นับเวลาถอยหลังไปเนี่ย
เหลือเวลาอีกไม่ถึงชั่วโมงแล้วนะคะ หลังจากที่มีการปักหมุดเรียบ
ร้อยตอนนี้แกนนำกำลังประชุมกันอยู่ว่าจะมีการเคลื่อนขบวนจากจุดเนี้ย อืม
ต่อไปยังธรรมเนียบรัฐบาลที่มีการตั้งเป้าไว้ตรงนั้นอย่างไร
ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่เข้มงวดมาก
ชุมนุมเนี่ยบอกว่านี่เป็น หมุดคณะราชหมุดที่สองนะครับ
กาศตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับบอกว่าจะดำเนินการในวันนี้นะครับ
แล้วก็ได้นำเต็นต์มาปิดด้านหน้าเวทีเอาไว้นะครับพอ
เปิดเต็นต์ออกมาเมื่อช่วงเช้าวันนี้ประมาณหกนาฬิกาสามสิบเก้านาที
ก็จะมีหลุมอยู่ตรงนี้นะฮะ
แล้วก็ได้ทำพิธีตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ก็จะเป็นแกนนำที่มาร่วมทำพิธีด้วยกันอืม
ก็เป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ นะฮะ ใช่ครับ
หลังจากที่ก่อนหน้า นี้นะครับถ้า จะย้อนไปเนี่ย นี่คือการปักหมุดหมาย
หมุดคณะราชนะฮะหมุดที่หนึ่งเนี่ยโอ้โหเริ่มตั้งแต่นู่นแล้วครับ
ในสมัยของการเปลี่ยนแปลงการปกครองแล้วก็มีการปักหมุดคณะราชเอาไว้นะครับ
ในตอนนั้นนะฮะซึ่งเป็นหมุดก่อกำเนิดรัฐธรรมนูลนะครับ
มีพิธีฝังหมุดเมื่อสิบธันวาคมสองสี่เจ็ดเก้าในตอนนั้น ครับ สองสี่เจ็ดเก้า
อันนี้ก็ถือว่าเป็นหมุดที่สองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็กลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม
หรือว่ากลุ่มสิบเก้ากันยาทวงอำนาจคือราษฎรก็เลยเรียกว่าหมุดที่สอง ปักหมุดที่ สอง ใช่ครับ
ที่พื้นที่ท้องสนามหลวงที่เขามาปักหลักตั้งเวทีชุมนุมตั้งแต่เมื่อวานนี้
ใช่ครับ คุณผู้ชมจะเห็นนะว่าจะมีน้องคนหนึ่งใส่เสื้อสีขาว
เขาบอกว่านี่คือเป็นการใช้ตัวแทนของเยาวชนที่เชิญหมุดคณะราษฎรหรือว่าคณะราษฎรปีหกสามเนี่ยขึ้นไปนะ
เป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่ แล้วก็เชิญขึ้นไปบนเวทีแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเอาลงมาด้านล่าง
เป็นการเรียกความเป็นสิริมงคลเอาเลิกเอาชัยอะไรแบบนี้นะฮะ
แล้วก็มีการแตะด้วยนะคะมีพิธีแตะหมุดด้วย
ซึ่งแกนนำที่เห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ยติดตั้งหมุดเสร็จเรียบร้อย
สักประมาณหกนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีก็มีการร่วมกันแตะ
พร้อมกับกล่าวด้วยนะคะว่านี่คือการปักหมุดหมายทางประชาธิปไตยของประชาชน
ใช่ครับ คือกลุ่มแนวร่วมของผู้ชุมนุมเนี่ย
ก็จะเป็นกลุ่มประชาชนแล้วก็กลุ่มเยาวชนนิสิตนักศึกษาหรือว่านักเรียน
ก็จะมีการเคลื่อนไหวกันอยู่ก่อนหน้านี้นะฮะอย่างเยาวชนปลดแอกหรือว่าประชาชนปลดแอก
แต่ว่าการชุมนุมในครั้งนี้เนี่ยนำโดยกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะฮะ ครับ
คือทางน้องเยาวชนนักเรียนนะมัธยมหรือว่านิสิตนักศึกษาเนี่ย
บอกว่าสิทธิเสรีภาพในการชุมนุมเนี่ยอันนี้เป็นสิทธิของบุคคล
เพราะว่าตามกฎหมายของ รัฐมนุนไทยเนี่ยระบุว่า
บุคคลย่อมมีเสรีภาพในการแสดงออกทางการชุมนุม โดยสงบและปราศจากอาวุธ
ใช่นะฮะเพราะฉะนั้นเมื่อไปดูคำว่าบุคคลเนี่ยบุคคลตามเนื้อหาของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ย
สถานะความเป็นบุคคลคือตั้งแต่เกิดนะฮะตั้งแต่กำเนิด
น้องก็เลยบอกว่าเพราะฉะนั้นเขาก็มีสิทธิเสรีภาพในการชุมนุม
แต่เรื่องของการชุมนุมแล้วจะชุมนุมแบบไหนอะไรยังไง
ยื่นขออนุญาตในการชุมนุม ไปในพื้นที่ไหนแจ้งก่อนแจ้งเตือนขออนุญาตมีการอนุญาตอย่างถูกต้องแบบไหนยังไง
อันนี้ก็ต้องไปอยู่ที่พรบการชุมนุมซึ่งเป็นกฎหมายอีกเรื่องหนึ่งแหละ

เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นความหลากหลายของเวทีการชุมนุมในช่วงเวลานี้ที่เกิดขึ้นที่บริเวณท้องสนามหลวง

ถ้าคุณผู้ชมสังเกตที่หมุดนะเขาจะมีการสลัก ยี่สิบ กันยายน สองห้าหกสาม ในส่วนภาษาไทย
ด้านล่างมีข้อความสามคำคือเวลาย่ำรุ่ง บนหมุดนะฮะแล้วก็วางไว้แบบนี้เลย

เพราะว่านี่เป็นหนึ่งกิจกรรมนะครับ

ยังมีอีกหนึ่งการเคลื่อนไหวที่ทางผู้ชุมนุมบอกว่าประมาณแปดนาฬิกาวันนี้

ก็จะเดินขบวนไปเพื่อจะไปยื่นหนังสือข้อเรียกร้องต่อรัฐบาลนะฮะ